มีข่าวเศร้าจากวงการดนตรีนะคะ
แม่ครูสมพันธ์โชตนาศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านล้านนาปี สองพันห้า
ชาวจังหวัดเชียงใหม่วัย เก้าสิบห้า ปีเสียชีวิตแล้วด้วยโรคชราค่ะ
ญาตินำศพนางสมพันธ์โชตนาหรือว่าแม่ครูสมพันธ์

สาขาศิลปะการแสดงหน้าตสินพื้นบ้านล้านนา
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราสหัสหงษ์มหาคุณ
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารในอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังเสียชีวิตด้วยโรคชะลาในวัย เก้าสิบห้า ปี
โดยมีการสวดพระอภิษฐรรมทุกคืน
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ที่สุสานสันกู่เหล็ก
นางกัสมาประสงค์เจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยนาตสินเชียงใหม่

แม่ครูได้รับการถ่ายทอดหน้าตสินการฟ้อนรำ
มาจากคุ้มเจ้าหลวงสายตรงเจ้าดารารัศมี
พระราชชายาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ต่อมาเป็นครูสอนที่วิทยาลัยนาตสินเชียงใหม่
โดยแม่ครูได้ปรับปรุงท่ารำให้วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่
เพื่อสอนให้ลูกศิษย์ทั้งรำไทยเขินฟ้อนวี

เป็นระบำชาวเขาเผ่าต่าง
รวมทั้งยังคิดค้นท่าฟ้อนรำทางภาคเหนืออีกจำนวนมาก
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แม่ครูสมพันธ์ได้รับเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรม
ให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านล้านนา
และแม่ครูเคยแสดงฟ้อนรำหน้าพระที่นั่ง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาแล้ว

หลังเสร็จพิธีบรรดาลูกศิษย์แม่ครูก็จะรวมตัวกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน

เพื่ออาลัยถึงแม่ครูสมพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ